วานนี้ตำรวจกองปราบก็ลงพื้นที่ที่อุทัยธานี
แล้วก็ไปสกัดจับรถทั้งรถร่วมขบวน
แล้วก็รถของนายชาดาไทเศษอดีตสสอุทัยธานี
จากการตรวจค้นก็พบปืนหกกระบอก

โดยหลังจากนี้ก็จะมีการนำของกลางทั้งหมด
เชื่อมโยงหาการกระทำผิดต่อไปค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกจรูลเกียรติปานแก้ว
ผู้กำกับการสืบสวนสี่กองปราบปราม
ก็ได้นำกำลังตำรวจกองปราบปราม
ตำรวจทางหลวงตำรวจรถไฟ

สกัดแล้วก็ควบคุมตัวนายชาดาไทเศษ
อดีตสสจังหวัดอุทัยธานีพร้อมกับพวก
ทะเบียน สี่กไก่คควาย ห้าศูนย์หนึ่งสอง กรุงเทพมหานคร

หลังออกจากการร่วมพิธีชาปนกิจศพที่วัดหลุมเข้า
ที่ตำบลหลุมเข้าอำเภอหนองขาย่างจังหวัดอุทัยธานีนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่สามารถตามจับได้ที่ซอยวัดสิริวัฒนา ราม ครับ
จากการตรวจค้นรถของนายชาดาแล้วก็พวกรวม แปด คันเนี่ยนะคะ
ก็พบอาวุธปืนหลายขนาดรวมทั้งหมด หก กระบอก
อันนี้เจออยู่ในกระเป๋ากุชชี่
แล้วก็ตำรวจได้นำตัวนายชาดาพร้อมกับพวกรวม หก คน
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบปากคำ
แล้วก็ตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดนะคะ
ซึ่งผลการตรวจไม่พบสารเสพติด
เบื้องต้นก็ตั้งข้อกล่าวหาพกอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
นายชาดาเนี่ยนะครับก็พบปืนจุดสามแปดเนี่ยพร้อมกระสุนเหน็บอยู่ที่เอวของคนขับรถนะครับ
แล้วก็ปืนเก้ามมพร้อมกระสุนอยู่ในคอนโซล
ระหว่างคนขับกับคนนั่งเบาะหน้านะครับ
ปืน สิบเอ็ด มม พร้อมกระสุนก็อยู่ใต้คอนโซลด้านหน้านะครับ
ซึ่งปรากฏว่าลูกน้องของนายชาดา
รับว่าเป็นปืนสองกระบอกของตัวเอง
แต่ว่ากระเป๋ากุชชี่สีดำที่วางอยู่บนคอนโซลกลาง
ตอนแรกตำรวจก็ถามนะว่ากระเป๋านี้เป็นของใคร
นายชาดารับว่าเป็นเจ้าของ
แต่พอเจ้าหน้าที่ตรวจกระเป๋า
แล้วก็พบยาอี๑เม็ดแล้วก็หนังสือเดินทางของนายชาดา

คือหันไปถามคนขับรถคือนายจักริตบอกเอ๊ะนี่มันกระเป๋าของใครนะ

ทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าเป็นกระเป๋าของตัวเอง
ปรากฏว่านายจักริตคนขับรถ
ยอมรับว่าเป็นเจ้าของกระเป๋ากุชชี่สีดำนี้
ตำรวจก็เลยต้องใช้เวลาในการที่จะสอบปาก
เมื่อวานสอบสวนอย่างต่อเนื่องนะคุณ
ถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งยังไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเลยต้องสืบต่อนะครับสอบต่อว่าเอ๊ะเจ้าของปืนนะฮะ
แล้วก็เรื่องของยาเสพติดเป็นของใครกันแน่นะครับ
ส่วนคนขับรถก็ตอนนี้ก็ถูกพ่วงข้อหามียาอีไว้ในความครอบครอง
เพราะว่ารับเป็นเจ้าของกระเป๋ากุชชี่แล้วแหละ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็ได้พูดถึงปฏิบัติการครั้งนี้ค่ะ
บอกว่าเป็นการตรวจค้นตามนโยบายปราบปราม
ผู้มีอิทธิพลแล้วก็มือปืนรับจ้าง
เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องของอาชญากรรม
และไม่ให้เป็นตัวอย่างแก่เยาวชน
ก่อนหน้านี้มีการตรวจค้นผู้มีอิทธิพลในอุทัยธานีไปแล้วหลายครั้ง
ถามว่าทำไมถึงต้องตรวจค้นนายชายดาไทเศษอีกนะครับ
เพราะว่านายชาดาเนี่ยก่อนหน้านี้เองนะครับ
บ้านเคยถูกทางทหารค้น
และปรากฏว่าไปพบว่ามีอาวุธสงครามในครอบครอง

ค้นกันวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้แหละครับ
แล้วก็ประวัติของนายชาดาก็ถูกจับกลุ่ม
ในข้อหาจ้างวานฆ่านายสมเกียจจันฮิรัน
ซึ่งเป็นเลขานุการนายประแสงมงคลสิริสสไทยรักไทย
อันนี้เหตุการณ์ปี๔๖แล้วก็สารยกฟ้องในปี๔๘
ก่อนหน้านี้นายชาดาเคยถูกรอบยิงนะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมปี ห้าห้า ที่ปากช่องโคราช
ปรากฏว่าลูกชายนายชาดาเสียชีวิต
เพราะว่าลูกชายนั่งอยู่บนรถที่นายชาดาปกติต้องเป็นคนนั่ง
แต่ปรากฏในวันนั้นนายชาดานั่งอยู่บนรถเพื่อน

ก็นี่เป็นประวัติที่สำคัญนะครับของอดีตสสชาดานะครับ